แล้วมันมาตรงกับช่วงเทศกาลตรุษจีนแบบนี้

เพราะว่าการที่เราจะเข้าสู่ช่วงของเทศกาลตรุษจีนเนี่ย
หลายคนเขาก็ต้องไปซื้อของเส้นไหว้กัน
อย่างบางอย่างที่เขาซื้อมาเพื่อทำการจุดไฟเผา
แล้วก็ส่งไปให้กับอากงอาม่าที่อยู่ในสวรรค์

ก็เช่นว่ารถกระดาษเสื้อผ้ากระดาษ

เดี๋ยวนี้มีเผาอะไรไปเยอะแยะเลยนะ
ส่งโทรศัพท์สมาร์ทโฟนแท็บเล็ตรถหรูใช่ไหม

กันเขาจะทำหน้าคุณหรือยัง เขาไม่ส่งผมไป ต้องถามอากงอาม่าว่าอยากได้คุณไปอยู่เป็นเพื่อนหรือเปล่า ไม่อยากอากง
อาม่าบอกไม่อยาก งั้นนั่งอยู่ดี ใจเย็นๆใจเย็นๆอากงอาม่ายังไม่อยากเจอผมในตอนนี้แต่
ทั้งนี้ทั้งนั้นมันในช่วงเลือกตั้งไง เขาเตรียมที่จะเผากระดาษใบเลือกตั้งไปให้อากงอาม่าที่อยู่บนสวงสวรรค์ได้ลงคะแนน เสียง เฮ้ยมีแบบ นี้ด้วยอะ ค่ะ อ๋อ โอ้ ว้าวงั้นต้องเผาคูหาไปให้ ด้วย ค่ะ ใช่ โอ้ โหนั่นสิจะได้หย่อนถูกนะ ปากกงปากกาด้วย นั่นแหละครับเป็นบรรยากาศของวันจ่ายเมื่อวานนี้นะครับที่ร้านขายเครื่องเซ่นไหว้ที่จังหวัดกาฬสินธุ์ประชา เออให้ครบ
ชนชาวไทยเชื้อสายจีนครับต่างมาหาซื้อของไหว้กันอย่างครับ
เมื่อวานก็วันจ่ายใครก็รู้กันดี
คั่งกันแล้วครับ ก็ไปซื้อหาสิ่งของต่างๆนะครับที่จะมาเป็นเครื่องเส้นไหว้อย่างที่เราเล่าให้ฟังนะครับไม่ว่าจะเป็นรถกระดาษบ้างเสื้อผ้ากระดาษกระดาษเงินกระดาษทองธนบงธนบัตรปลอมอะไรแบบนี้
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นไอเดียแปลกจริงๆครับโอ้โหเขามีบัตรลงคะแนนเสียงขายแล้วด้วยที่เป็นกระดาษให้เผาให้กับอากงอาม่าได้ลงคะแนนเสียงกันในช่วงของการเลือกตั้ง โอ้โห อิน เทรนด์ สุดๆ โอ้โห สุด ยอด ก็ต้องไปถามคนนี้ครับก็คือนายธีรพันธ์พิมพสาลีเจ้าของร้านเครื่องเส้นไหว้ที่ตั้งอยู่ใน
ตลาดสดเนี่ยมาโชว์ให้เห็นเลยครับนี่ ตัวอย่างบัตรเลือกตั้ง ไม่ใช่บัตรเลือกตั้งจริงนะ ค่ะ เป็นบัตรเลือกตั้งแบบกงเต็ก แบบ เผาไปได้ อันนี้ไม่สามารถซื้อไปเลือกได้นะคะ ค่ะ เอ อนะ ใช่แล้วครับ ไม่ได้ไม่ได้คนละอย่างกัน เขาบอกว่ามีลูกหลานครับมาถามเขาบอกว่า อยากจะให้อากงอาม่า ว่า
ที่อยู่บนสวงสวรรค์ได้ลงคะแนนเสียงเลือกตั้ง ใช่ไป ใช้ สิทธิ์ของตัวเองให้หนำจิตหนำใจกันไปเลย ทำยังไงดีเจ้าของร้านเขาก็เลยไปหาบัตรเลือกตั้งลงคะแนนเสียงแบบปลอมๆแบบที่เป็นเผากระดาษส่ง ใช้สิทธิ์ของตัวเอง อากงอาม่า บอก ค่ะ
ผู้แทนในสวงสวรรค์ด้วย มีบริการด้วยฮะ มีบริการด้วย อ่าเป็นไงล่ะมีบริการนะ ใช่แล้วสะดวกสบาย สุดยอดจริง ๆ เลย ไม่เคยคิดไม่เคยฝัน ว่าจะได้เจอกับบัตรเลือกตั้งกงเต็ก

แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นพอส่งขึ้นไปบนสวงสวรรค์แล้ว
จินตนาการตามนะว่าจะมีพักอะไรให้เลือกบ้าง
เพราะฉะนั้นเราควรจะต้องนำเสนอไอเดียให้กับอากงอาม่า
ได้เลือกกันไปด้วยว่าบนสวงสวรรค์จะเลือกพักอะไรดี
มีให้เลือกไหม ยังไงบ้าง

สโลแกนก็คือ บอกว่าอยากพักผ่อน
โลแกนก็คือผ่อนได้ไหมไม่มีช่วงนี้ก็หยุดในการผ่อนไปก่อน
ถ้าผ่องไม่ไหวดงยึกนะ

หรือจะเป็นพักรบพบรัก
อากงอาม่าบอกว่าเราพบรักกันมาตั้งแต่โลสัมเภาเรือแล้ว
ถ้าเจอพักรบพบรักเนี่ยนะให้เข้าครูหาไปกาเบอร์ว่ารักแถบ
แบบว่ารักเธอ พัก
พักนี้น่าสนใจนะน่าจะมีคงกาเยอะนะ
ยังมีอีกหลายพักแต่พักนึงไม่เอา
ยาจก อันนี้ไม่เอา

พักได้เลี่ย